มาดูเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน้องอายุเพียงเก้าขวบ
หนักเดินไม่ได้เจ็ดเดือนครับนอนอยู่แบบนั้น
เมืองต้นเขาบอกว่าโอ้โหน่าจะเป็นวิญญาณผีตายโหงเกาะขาน้องเอาไว้
ยายก็ทุกข์ใจโอ้ยวิญญาณมาเกาะขาทำให้น้องเดินไม่ได้
ล่าสุดไปหาพระเกจิชื่อดังพาน้องไปอาบน้ำมนต์
วันรุ่งขึ้นเดินได้เดินได้เลย
นั่นหมายความว่าความเชื่อที่ว่าที่บอกวิญญาณผีตายโหงก่อขาเออมันจริงหรือเปล่า
เรื่องราวนี้เนี่ยทางด้านของคุณยายปิ่นอายุเจ็ดสิบแปดปีก็บอกว่า
โอ้โหคุณนักข่าวเชื่อไหมเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ทุกข์ทรมานทุ่มเทดูแลน้องขิงวัยเก้าขวบหลานสาวที่ป่วย
เดินไม่ได้นอนอยู่แบบนี้จนขาลีบเลย
หยุดเรียนหนังสือหมดหนทางรักษาหมดเงินหมดทองไป
เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยอยู่หลานเริ่มมีอาการปวดขาที่ขาขวาก่อน
เดินไม่ได้อันนั้นจุดเริ่มต้นคือไม่ทราบสาเหตุ
เคยพาไปหาหมอก็ยืนยันว่าร่างกายน้องก็สมบูรณแข็งแรงปกติ

แต่สาเหตุที่เจ็บปวดขาหาไม่เจอ
หลานสาวเนี่ยมีอาการพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยนครับก้ามร้าวพูดจาหยาบคาย
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็เป็นเด็กดีมาตลอด
สุดท้ายไปหาร่างทรงองค์ทาเวสุวรรณ
ร่างทรงบอกว่าหลานสาวเนี่ยเคยเดินไปเหยียบกระทงที่มันมีกระดูกผีตายโหงวางอยู่
ทำให้วิญญาณเขาเกาะแข้งเกาะขา แล้วทำให้เดินไม่ได้ ให้เจ็บให้ปวด
ถ้าปล่อยไว้อาจจะตายได้นะต้องรักษาต้องทำพิธีเสียค่าทำพิธี หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่เขาไม่มีเงินไงก็เลยไม่ได้รักษาในกระบวนการที่ร่างทรงนั้นบอก
ทีนี้หลังเรื่องราวเผยแพร่ไปครอบครัวก็เลยพาน้องขิงเดินทางไปวัดเทพประสาทเตาถ่าน
ที่สัตหีบชนบุรีไปเจอพระอาจารย์บุญส่งครับหรือว่าหลวงปู่อีท
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพประสาทเตาถ่านเป็นพระเกจิชื่อดังของภาคตะวันออกชาวบ้าน
ก็รู้จักกันดีนี่พาไปเลยนั่งรถพ่วงข้างไปไปถึงก็อุ้มไป
เสร็จปุ๊บไปหาพระท่านทำพิธีให้ท่านสวดมนต์
พระพุทธคุณปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายตามหลักนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วจะทำพิธีอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ท่องบทสวดมนต์กันไปทำน้ำมนต์ไล่มนต์คาถาแล้วเอาน้ำมนต์มาอาบให้กับน้องขิง
คือบอกว่าจะดีขึ้นหรือไม่นั้นอยู่กับกรรมของแต่ละคน
ส่วนเรื่องที่ร่างทรงบอกว่าวิญญาณก่อแข้งก่อขาพระท่านบอกว่าไม่ขอพูดถึงเพราะเป็นพระสงฆ์อยู่ในธรรมขอให้ใช้ธรรมช่วยปัดเป่าความทุกข์
แต่มันมีเรื่องเหลือเชื่อคุณผู้ชมดูภาพนี้ไปนะ
น้องน้ำขิงอาบน้ำมนต์เสร็จปุ๊บ ผ่านไปชั่วข้ามคืน
เฮ้ยอยู่น้องลุกขึ้นมาเดินได้อะ

แต่อาจจะแบบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีความแบบเซอยู่บ้างอะไรแบบนี้
แต่อาการปวดมันทุเลาลงแค่ค่ำคืนเดียว
ทุกคนดีใจแต่มันก็มาด้วยความประหลาดใจสาธุเลย
ว่าน้ำมนต์ท่านศักดิ์สิทธิ์ไปฟังเสียงคุณยาย จ๋าหลังจากที่หลวงปู่อีทอาบน้ำให้แล้วเป็นยังไงบ้างครับอะเดินให้ดูหน่อยลูกโอ้ เก่งลูก ครับเก่งลูก เดินได้แล้วใช่ไหมลูก นี่นะครับ
เดินได้แต่ขายังไม่ได้แบบยืดตรงปกติ

สังเกตใช่ไหมว่าน้องต้องมีการจับขาแต่ขาน้องรีบไปเลยนะ
ลักษณะคล้ายกับเจ็บขาเวลาเดินด้วยนะคะ
คือตัวผอมไปเลยนี่คือเด็กอายุเก้าขวบ

เอาล่ะน้องเดินได้แล้ว นะฮะก็ต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาของคุณหมอต่อไปว่าจะทำยังไงให้ฟื้นฟูร่างกายขึ้นมา เอาใจช่วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อผสมกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ อืม